ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
เธอจะขับรถจากฉะเชิงเซาจะไปชายนาฏ
เมื่อวานนี้ตอนค่ำครับประมาณสองทุ่มโอ้โหมานำทาง
นำลงคลองฮะ นี่ฮะ ลงคลองไปเลยนะฮะ ค่ะ
แล้วมืดตึ๊บเลย ดูฟังโสฟังเสียงจักรจันทร์เรไรนะครับ โอ้โห
นี่ฮะโชคดีที่ชาวบ้านเองก็มาช่วยกันทันนะครับ
แล้วตัวเธอก็เปิดประตูรถนะครับแล้วก็ว่ายน้ำเข้ามายังฝั่งได้ทันด้วย
เพื่อนเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นก็เกาะประตูรถเอาไว้ ลอยคออยู่ในน้ำอะค่ะ
แล้วเนี่ยชาวบ้านกับกู้ภัยก็มาช่วยนะฮะเมื่อคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ประมาณสองทุ่มคลองแห่งนี้ฮะแล้วเห็นสะพานไหมมันจะมืดหน่อยนะฮะ
พอลงมาใต้สะพานเนี่ยเธอเห็นแอ่งน้ำข้างหน้า
คิดว่าเป็นแอ่งน้ำเร่งเครื่องเลยฮะ พุ่งไปในคลองฮะ อืม ค่ะ
ตกลงคลองเลยนะครับทุกผู้ชมครับ คลองนครเนื่องนะฮะ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตะบนหนามแดงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
มองก็ไม่ค่อยชัดนี่คนลงไปช่วยแล้วนะครับ
ต้องลงไปช่วยกันนะฮะชาวบงชาวบ้านแถวนั้นกู้ภัยด้วย
หลังจากช่วยคนขึ้นมาได้ ก็ต้องไปเอารถมาด้วยนะฮะ
แล้วมีคนนึงเนี่ยคนขับเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ
มีคนหนึ่งเกาะอยู่ที่ประตูรถนะครับโอ้โหนี่ครับ
หญิงสาวคนขับรถนี่นี่รถของเธอนะฮะ เห็นไหมฮะ
เธอก็เปียกปอนนะครับชาวบ้านก็ไปช่วยกันขึ้นมา
แล้วก็ลากรถขึ้นมานะครับเธอบอกว่าขับรถจากบ้านที่
ชนบุรีแล้วเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปต่อจะไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาล
ชัยนาฏก็ชวนเพื่อนมาด้วยนะครับ
เพื่อจะไปขึ้นทางด่วนตรงมีนบุรี เส้นทางเป็นอย่างนี้ฮะ
ท่านผู้ชมครับขณะที่มาถึงจุดเกิดเหตุ
เมื่อวานนี้ก็ตอนค่ำแล้วประมาณสองทุ่ม
พอลงไปใต้สะพานทางมันมองไม่ค่อยชัดแล้วนะ
สองข้างทางมันมืดไปหมดนะครับแล้วเธอก็ไม่ชำนาญทางแถวนี้ด้วย
เห็นคลองอยู่ข้างหน้าคิดว่าเป็นแอ่งน้ำก่อนทีแรก
ไม่คิดว่าเป็นคลองก็เร่งเครื่องไป
เร่งเครื่องไปโอ้โห ตกลงไปในน้ำฮะ
ตกลงไปในน้ำตั้งสติได้รีบเปิดประตูรถก่อนก่อน
ระบบไฟฟ้ามันจะหยุดทำงาน แล้วก็ว่ายน้ำออกมาจากรถ
เพื่อนที่มาด้วยกันว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยให้เกาะประตูรถเอาไว้
โชคดีมากมีชาวบ้านอยู่แถวนั้นพอดีนะฮะเขาก็เลยไปช่วยกัน

แล้วรถอะมันก็เริ่มดิ่งแล้วก็เปิดกระจกแล้วก็บอกให้เพื่อนอะ
เฮ้ยมึงไม่ใช่บ่อน้ำแล้วน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง

เพื่อนบอกมึงกูว่ายน้ำเป็นกูว่ายน้ำเป็นแต่มึงต้องออก
เพื่อนออกมาเกาะประตูรถก็ออกตาม
แล้วก็มีพี่บนสะพานสองคนเรียกเขาลงมาช่วย
แต่ก็เขาลงมาช่วยค่ะ
นี่ฮะถือว่าเธอตั้งสติได้ดีนะ

คือรถตกน้ำตกคลองเนี่ยก่อนที่ระบบมันจะตัดหมดเนี่ย
ประตูกระจกไฟฟ้ามันยังพอมีไฟอยู่นะฮะเปิดได้นะครับ
ใช่ค่ะรีบเปิดซะก่อนนะครับแล้วก็ออกมากันก่อนนะครับ
ชาวบ้านอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาได้ยินเสียงนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเขาก็ไปช่วยกันนะฮะมีอยู่สามคนนะครับ

ไม่อย่างนั้นโอ้โหมันหลงมันหลงไปไหนก็ไม่รู้นะ
เพราะบางทีก็มีพลาดเยอะค่ะนะคะ